แล้วก็ไปดูสีสันบนท้องฟ้ากันดีกว่า
ถูกต้องค่ะพาไปที่งานประเพณีว่าวนะคะ
เป็นงานว่าวประเพณีแล้วก็เป็นงานว่าวนานาชาติด้วยค่ะ
จัดที่ตำบลคลองขลุดนะคะก็มีคนให้ความสนใจไปดูมากมายเลยนะคะ

ถูกต้องค่ะมีว่าวหลากหลายประเภทเลยค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเองก็ให้ความสนใจมาชม
มหากรรมงานว่าวประเพณีและว่าวนานาชาติ

ตำบลคลองขุดอำเภอเมืองสตูนนะคะ
ซึ่งนักกีฬาว่าวจากประเทศต่าง

ฟินแลนด์อิตาลีสแกนดิเนเวีย

เต็มท้องฟ้าก็มีแล้วก็วางอยู่ข้างล่าง
อยากให้คุณผู้ชมซื้อกลับบ้านก็มีด้วย

เพื่อสืบสารและเผยแพร่งานประเพณี
ของจังหวัดและส่งเสริมการท่องเที่ยว

ว่าวควายเนี่ยเป็นว่าวประจำจังหวัดสตูลเนี่ยนะคะ ได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลยนะคะ
ซึ่งในงานนี้ก็มีการโชว์เล่นว่าวมีการจำหน่ายว่าวชนิดต่าง
สาธิตการทำว่าวควายการโชว์ว่าวจากจังหวัดและประเทศต่าง
รวมทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรมมีเทศกาลอาหารสยามอันดามันการ
และการจำหน่ายสินค้าโอท็อปท่ามกลางที่มีบรรยากาศสวยงามนี่ว่า
แบบนี้ก็สวยนะคุณเป็นภาพที่เรียกว่าเห็นแล้วก็ประทับใจนะคะ
อยู่เต็มท้องฟ้าซึ่งงานก็จะมีไปจนถึงวันพรุ่งนี้แหละค่ะ
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปกันได้ที่จังหวัดสตูนนะคะ ว่าวนี่มีหลายแบบนะฮะ
ว่าวควายเนี่ยก็เป็นเหมือนว่าวดุ้ยของภาคใต้เขานะครับตอนบนมีปีกโค้ง
เช่นเดียวกับว่าวดุ้ยนั่นแหละฮะแต่ว่าตอนล่างทำโครงรูปร่างเหมือนหัวควายไงคุณ
มีเขายาวโค้งรับกับปีกบนส่วนหัวติดแอกนะครับ
ก็เลยมีลักษณะเหมือน ควายเขาก็เลยเรียกว่าว่าวควายนี่แหละครับ เหมือนควาย
ก็เป็นว่าวที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ประเภทหนึ่งด้วยนะครับ